ผู้จัดอย่างพี่นวัดอิสระไกรศีลก็ขอปล่อยเลยแล้วกัน
สำหรับผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่มีชื่อว่ารักข้ามคานค่ะ
พี่นวัดบอกว่ายังไงก็ต้องเสี่ยง
ถึงแม้ว่าพี่พศอานนท์จะมาเตือนแล้วพี่เอกชัยศรีวิชัยจะบอก
เอาลุยแต่เจ้าตัวก็เชื่อยังเชื่อมั่นในตัวเอง
ขอลุยนะคะแล้วก็มีการไปมูเตรูด้วยนะ
พาหนังเข้าโรงด้วยส่วนรายได้ที่คาดหวังนั้น
พี่นวัดบอกเอาแค่ขอคุ้มทุนก็พอแล้ว
และถึงแม้ว่าโรคโควิดเนี่ยจะสอแววว่าจะกลับมาระบาดอีกระรอกหรือเปล่า
จะมีขึ้นวันที่สิบเก้ากันยายนนี้ยังคงเดินหน้าต่อนะจ๊ะ
แต่อย่างไรก็ตามก็จะปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้วล่ะจ้า
ถ้าเราทำเรียบร้อยแล้วไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเท่าไรเนี่ย

พี่ไข่ ว่าไงบ้างพี่บนบนไง

พี่พศ โอ้ แล้ว
พี่พศล่ะคุ้มทุนก็โอเคแล้ว
ก็สัก สามสี่สิบ ล้านถ้าทำได้นะครับ
ก็อยากที่จะคาดหวังประมาณนั้น
แต่ไม่ได้คิดว่าจะต้องหูเป็นร้อยล้านอะไรก็คงยาก
อยากให้ทุกคนมามาให้กำลังใจนิดนึงนะครับ
ว่าเออพลังที่เราส่งไปมีการตอบรับกลับมาครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับผมผมใจสู้อยู่แล้วผมเฉย

วัดดวงครับสำหรับผมผมวัดดวงอยู่แล้วครับ

แต่รัฐบาลประกาศยังไงก็ปฏิบัติตามนะครับ
ก็ยังคงประกวดอยู่เป็นวันเดิมเวลาเดิม